ส่วนคดีที่รปภของตลาดอินดี้ย่านดาวคนองไปรุมทำร้าย
วัยรุ่นอายุสิบเก้าปีเพราะว่ารอปภเขาไปขอตรวจ
เขาไปขอตรวจเอกสารการครอบครองรถจักรยานยนต์

แต่ว่าพูดคุยกันพูดคุยกันไปกันมาเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้เรื่องถกเถียงกันไปมาจึงทำร้ายร่างกาย

วัยรุ่นอายุสิบเก้าปีเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส

และตำรวจก็ได้นำภาพของกลุ่มรอปภไปให้ผู้เสียหายชี้ตัว
ขณะที่ครอบครัวเขาบอกว่าไม่ค่อยสบายใจเลย
กลัวว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลมาข่มขู่
คือครอบครัวเขาคุณพ่อเขาบอกอยู่แล้ว

นี่ตำรวจไม่เห็นทำอะไรเลยไม่เห็นคดีคืบหน้าเลย
ใช่ค่ะซึ่งนายธีทัศน์บำรุงทรัพย์นะคะ

จากกรณีที่ลูกชายก็คือนายเจษฎาบำรุงทรัพย์ถูก
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของตลาดอินดี้
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เนื่องจากตำรวจไม่เดินทางมาสอบปากคำ
และไม่เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายลูกชาย
และเกรงจะได้รับอันตรายจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลในตลาด

ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกภูวนาศฤทธาเวศ
ได้นำภาพถ่ายกลุ่มเจ้าหน้าที่รอปภที่ตลาด
ไปให้ผู้เสียหายชี้ตัวหลังจากที่อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
เป็นการยืนยันตัวผู้ก่อเหตุ
และระหว่างอยู่ระหว่างดำเนินการขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ตำรวจระบุเพิ่มเติมนะคะโดยยอมรับว่าจากการตรวจสอบข้อมูล

เคยมีเหตุการณ์รอปภที่ตลาดแห่งนี้แหละ
ทำร้ายร่างกายวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
และคดีอยู่ระหว่างการดำเนินคดีเหมือนกัน
สำหรับอาการของนายเจษฎาพรนะคะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
แล้วก็อยู่ระหว่างการทำกายภาพบำบัด
ซึ่งแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
แต่ว่าพ่อของนายเจษฎาพรขอให้ลูกชายรักษาตัวอีก หนึ่งถึงสอง วัน
เนื่องจากลูกชายยังคงบาดเจ็บและเกรงว่าจะได้รับอันตรายถ้ากลับไปที่บ้าน